ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าขาของเราอ่อนแรง เดินต่อไปไม่ได้
แต่หัวใจเราไม่อ่อนแอตาม
ชีวิตเราจะเดินต่อได้แน่นอนเพราะเราใช้หัวใจนำทาง
เช่นเดียวกับหัวหน้าครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
หัวใจของเขาไม่เคยอ่อนแอ
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ตอนนี้ผมกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้มาหกปีแล้ว
แรกผมก็มีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า

เป็นภาระทำให้ครอบครัวต้องลำบาก

แต่พ่อมีลูกกับเมียที่คอยให้กำลังใจ
ให้ผมอยู่กับความพิการมาได้เท่าทุกวันนี้
ก่อนผมเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลโพนทราย
ทำอยู่ประมาณห้าปี เงินเดือนก็ตกประมาณ หมื่นหกพัน
ทำงานได้เงินเดือนเยอะอยู่
ก็หาเลี้ยงครอบครัวให้ครอบครัวอยู่สุขสบาย

สามปี

จะมีอาการเริ่มชาที่ขาซ้าย

ไขสันหลังอักเสบมันก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
จากขาซ้ายก็ลามมาที่ขาข้างขวา
มันชาขึ้นมาเรื่อยจนเดินไม่ได้
มันจะเป็นภาระให้กับที่ทำงานผมก็เลยลาออกมาอยู่บ้าน

สภาพจิตใจเขาก็จะแย่
อยากจะร้องไห้แต่

ร้องกินน้ำตาตัวเอง ตอน
ก็ไปใช้จ่ายรักษาตัวเองใช้จ่ายจนว่าหมด
ลูกก็กำลังโตกำลังเข้าโรงเรียนช่วงนั้นค่ะ
รายจ่ายก็จะเยอะขึ้นเรื่อย
ต้องตัดสินใจออกไปทำงานหางานนอกบ้านทำ
ก็เลยไปรับจ้างไม่ว่าจะเป็นถอนย่าหรือว่าดำนา
หรือว่าไปทำกับข้าวงานบุญต่าง
ผมเคยทำงานเลี้ยงเขาตลอดแต่ตอนนี้เขาก็มาทำงานเลี้ยงผม
พอนุ้ยเขาพาแฟนไปหาหมอ
เราก็มาช่วยเหลือดูแลน้อง ดูแลหลาน
จากน้องอ๊อฟนี่พ่อกับแม่เขาก็เลิกกัน
คนหนึ่งเขาก็ให้พี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งเขาก็มาให้น้องนุ้ยเลี้ยง
ตอนนั้นผมก็เครียดมากเครียดถึงกับ ไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่คิดอยากจะอยู่ในโลกนี้แล้ว
ผมก็กะ จะยิงตัวตายเพราะผมตอนนั้นอยู่ที่ทุ่งนา
พอผมหลับตาลงผมก็เห็นหน้าลูก
ถ้าผมตายไป ลูกผมจะอยู่ยังไง
แล้วแฟนผมล่ะ จะลำบากเขาไหม

หนูเห็นพ่อนั่งอยู่ริมบึงแล้วก็ถือปืนหนูตกใจหนูวิ่งไปกอดพ่อ
คนที่ทำให้ผม ไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายคือ ลูกสาวผม
หนูรักพ่อนะคะหนูไม่อยากให้พ่อไปไหนค่ะ
ก็ยังมีครอบครัวอยู่ มี แฟนมีลูก มีคนที่รักเขาอยู่อีกเยอะ

ผมก็มีมอไซค์อยู่คันนึงปรึกษาแฟนผมจะทำต่อ รถพ่วงข้าง
ให้แฟนพาไปซื้อเหล็กไปซื้ออุปกรณ์ ทุกอย่างมาทำ
อย่างน้อยคือแฟนก็ไม่ต้องเครียดอยู่คนเดียวเวลาที่เราออกไปทำงาน

ผมก็เริ่มคิดทำมาหากินผมแล้ว
ผมก็หันมาหาซื้อไม้กระถินมาตัดเพื่อเผาถ่าน

รถผมมันก็เริ่มเก่า
ใช้มาก็สิบกว่าปีแล้ว
รถผมก็เสียอยู่กลางทาง โทรศัพท์ก็ไม่มี
ผมต้องใช้คาดยันมายันมาประมาณกิโลก
กว่า เบ
ก็ไม่ดี ยางก็ไม่ดี
ผมก็ได้ตะกุยว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่ง
บางทีเห็นเขานั่งร้องไห้คนเดียว
ก็จะเข้าไปบอกเขาว่าไม่เป็นไร

ผมมีกำลังใจที่อยากจะอยู่ต่อไป

น้องอ๊อฟก็เป็นคนกายภาพให้ผม
เพราะหนูอยากเป็นกำลังใจให้พ่อ

ถ้าผมมีโอกาสมีเงินสักก้อนหนึ่ง
ผมก็จะมาซื้อรถเครื่องมือทำมาหากินของผมก่อน
ส่วนเหลือก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกทั้งหมดเลยครับ

ถ้าพ่อเดินได้หนูอยากให้พ่อพาหนูไปเที่ยวทะเล
คำว่าพ่อเป็นแล้วไม่มีวันหายไม่ว่าพ่อจะสูญเสียอะไรไปบ้างก็ตาม
แต่หัวใจรักที่มีต่อลูกและภรรยาก็ยังคงเต็มเปี่ยมนะครับ
วันนี้คุณพ่อในอยู่กับเราบนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

นี่คือตัวอย่างของนักสู้ที่หัวใจเกินร้อยแม้ว่าขาของเขาเนี่ยจะอ่อนแรง
ผมขอปรบมือให้ผู้ชายคนนี้ครับ

เป็นบุรุษพยาบาลที่โรงพยาบาลอยู่ที่บ้าน
จากร่างกายปกติดีเนี่ยจนพี่นายล้มป่วยลง

เริ่มอยู่ดีมันชาขึ้นมาเลยไม่รู้เป็นอะไรครับ
จากต้นขาลงไปหรือว่า
จากปลายขา ขึ้นมา ครับ ปลายขาขึ้นมา
คือตอนนั้นอาการมันชามากขึ้นไหม

ก็เหมือนขาไม่มีกำลังแล้วประมาณนั้น
แล้วก็ทำการรักษามาเรื่อยเลย
และจนปัจจุบันนี้สรุปว่า

เขาบอกไขสันหลังอักเสบครับ
กว่าจะทำใจยอมรับมันได้นานไหมพี่นายผมถามจริง
ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบจะสองปีนะครับ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเดินไม่ได้
นี้มันโหดร้ายกับเราขนาดไหน
คนเดินผ่านเขามาหาว่าผมคนพิการคนไม่มีประโยชน์จะทำอะไรได้
เห็นบอกว่ามีปืนอะไรอยู่ใกล้แล้วตอนนั้นก็คิดไม่อยากอยู่อะ
แล้วอะไรฉุกคิดมาพี่ใน ลูกสาวเขาเมนครับถ้าลูกสาวผมไม่มา
ผมก็คงจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ
เวลาที่ผ่านจุดเปลี่ยนตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เหมือนกับที่มือดีเท้าดีตอนนี้ทำอะไรบ้าง
มีเผาถ่านตัดไม้เอาปลามาขาย

แต่เมื่อก่อนนี้ที่เขายังแข็งแรงเนี่ย

ไปตัดไม้เผาถ่านกับเขาบ้าง

จานค่ะ กวาด
บ้านซักผ้าค่ะ

เป็นไงลูกทำให้กินนะไข่เจียวเป็นไง

พี่บัวลอยมาดูแลกันบ่อยไหมครับ

เราก็เป็นคนไปพาเขาไปหาหมอ

พี่บัวลอยว่าน้องเขยคนนี้เป็นคนยังไงครับ?

ภูมิใจในตัวเขามากเลยค่ะ

คือรถพ่วงคันนี้ที่ได้มาเนี่ย
มันพ่วงมาอย่างนี้เลยหรือว่ามาต่อเอง

เพราะไม่มีเงินที่จะไปจ้างเขามาทำให้ครับ
คุณทำอะไรกับรถคุณบ้างรถพ่วง
ไปซื้อเหล็กซื้อสวิงงามซื้อล้อ
ทีนี้เกียร์มันก็เป็นเกียร์ใช้เท้า
เอาเหล็กทำเป็นเกียร์มือต่อ

มันมีปัญหาอะไรบ้างไหม?

เบรกไม่อยู่มันเจอถนนลื่นเป็นดิสเบรก
มาตอนไทยหรือมาตอนอีสาน มาตอนอีสานครับ
ซอยแน่ ซอยแน่

นุ้ยตอนนั้นห่วงเขาไหม ก็ถามเขาก่อนเลยว่าเขาเป็นอะไรไหม
พี่นายคิดว่าจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนให้ลูกครับ

เป็นทุกอย่างเป็นแขนขาของผมทุกอย่างครับ

ไม่ได้วัดกันที่จำนวนอวัยวะในร่างกาย
แต่วัดกันที่หัวใจที่แข็งแกร่ง
พร้อมที่จะสู้กับทุกวิกฤตต่างหาก
และผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวของพี่ไน
จะทำให้หลายคนที่กำลังท้อแท้ได้เห็นตัวอย่างว่า
ชีวิตของเราเดินต่อได้
แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ขาเดินก็ตาม

ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณนายจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

เลื่อยไม้ให้ได้จำนวนยี่สิบสี่ท่อน
ท่อนละสามสิบเซนติเมตร